เอามาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

สาวคิมของเราก็พูดบอกหวานมากบอกว่า
ชีวิตขาดหมากไม่ได้ไปสัมภาษณ์หมากหมากก็บอกว่า

ของคิมเบอรี่ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะ
เปิดใจเลยค่ะว่าเธอแพลนวิวากับหมากปรินค่ะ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

เลสมาหน่อยนะคะแต่ว่าก็อยู่ใน
เพื่อนอยู่ แล้วก็บอกว่าชวนหมากเรียนต่อโทด้วยกันด้วยนะคะ แปดปีอะคุณผู้ชมนะคะ
ไปฟังเลยค่ะ ห้าปีก็จบแล้ว โล่งไหมคะ
นะจริงๆเขาจบกันสี่ปีนี่ก็นานแล้วแล้วเขาช้าด้วยค่ะเออเราก็ไม่เคยวาดฝันเห็นตัวเองใส่ ชุดคุยคิดว่าจะนานกว่านี้เราก็เราก็เริ่มแบบปล่อยวางแล้วอะไรอย่างเงี้ย คิดอยู่เหมือนกันคิดอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็ยังไม่ได้สมัคร
ปีก็ยังไม่สายนะคะถ้าเกิดว่าตั้งใจขนาดนี้คืองานก็เยอะ
ขนาดนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ละทิ้งการเรียนแล้วกันนะคะ
ใช่นะคะยินดีด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีดาราหลายคนนะคะที่เรียนจบอย่างน้องออกแบบนะคะ
จบที่ศิลปกรรมศาสตร์จุฬานะคะก็ช่วงปลายปีคงจะได้รับมีข่าวดารารับปริญญากันหลายท่านเลยละค่ะ